กรณีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจที่คุณสืบสกุลว่าไป
ตำรวจค้ายาตำรวจนอกแถวนอกรีด

ซึ่งแน่นอนล่ะว่าทำผิดก็ต้องรับโทษกันไปนะคะ
จำธนบุรีนะคะ พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางขุนนนท์ได้ควบคุมตัวร้อยตำรวจเอกสุพัฒน์ประจงหัดหรือผู้กองเบนซ์รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบวรมงคลกับพวกรวมห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในความผิดฐาน
เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ขออำนาจศาลจังหวัดตลิ่งชันฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่แปดมีนาคมนะคะ
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จต้องสอบสวนพยานเพิ่มเติม
และรอผลตรวจประวัติอาชญากร โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการขอประกันตัว
เนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงนะคะ นอกจากนี้นะคะ
การนำตัวเข้าห้องผู้รับผู้ต้องหาภายในศาลจังหวัดตลิ่งชัน
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็ได้ คุมผ้าปิดบังใบหน้าตลอดเวลา
โดยสารพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ค่ะ
โดยสารได้ออกหมายขังจำเลยทั้งห้าไว้ระหว่างการสอบสวน
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงควบคุมทั้งหมดไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอก
ฟังเสียงท่านนี้แล้วนะ
ค่ะท่านบอกว่าตอนนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกคนนึง
หลบหนีการจับกลุ่มอยู่นะคะก็คือร้อยตำรวจโทวีรพลคำดีอายุสี่สิบสองปี
โดยได้มอบหมายให้พลมตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดประสานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เร่งจับกลุ่มตัวโดยเร็วนะคะ ยังไม่มีการติดต่อขอมอบตัวเข้ามา
ใช่แต่ก็เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มได้เร็วนี้
ส่วนที่ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนั้นก็เชื่อว่าไม่กระทบกับรูปคดีค่ะ
เพราะนอกจากคำให้การซัดทอดจากพยานที่เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดแล้ว
ก็ยังมีหลักฐานอื่นที่ยืนยันเรื่องการกระทำผิดที่ชัดเจนด้วยนะคะ
กลุ่มนี้นะฮะเชื่อว่าคงจะ เห็นเขาบอกทำเป็นครั้งแรก
แต่พี่ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าไปเจอทั้งกัญชาใช่ไหมและไอซ์ รวมทั้งยาเค ด้วย
ก็เป็นพฤติการที่ที่จะ
เกิดขึ้นอยู่ ในพวกที่นอก
พี่ถึงย้ำไง อย่าเอาคน
พวกนอกแถวซึ่งเป็นคนส่วนน้อยนิดๆ
มาทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย
นะครับพลตำรวจโทสานิทบอกต่อแบบนี้
พวกนี้ต้องกำจัดออกไป
ถึงได้ย้ำอยู่เสมอว่าทำดีได้ดี
ทำทันทีมันไม่พอต้องมีสมาธิด้วย

เมื่อวานนี้ได้สอนผู้ใต้บังคับบัญชา
ว่าเราเป็นตำรวจอย่าปล่อยให้ลูกน้องมาจูงจมูก
นิ่งต้องมีสติมีสมาธิ
แล้วก็ย้ำเรื่องของสำนวนการสอบสวน
ต้องทำให้แน่นหนาไม่ปกป้องนะครับไม่ปกป้อง
แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานยังบอกว่า
กรณีแบบนี้คงไปถูกตัวเงินล่อตาล่อใจ

ต้องขอกราบอภัยจริงที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
นี่ขอกราบอภัยคือกราบขออภัยประชาชน

ตำรวจนครบานส่วนใหญ่ยังยืนยันที่ทำงานปกป้องคุ้มครอง
รักษาความปลอดภัยความมั่นคงของชีวิต
สินของประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ผลงานที่ออกมาไม่ใช่ทำคนเดียว
เพียงแต่ช่วยขับเคลื่อนและให้กำลังใจ
ทุกวันนี้ก็ทำงานกันด้วยจิตด้วยใจเหมือนกัน

ลูกน้องค้ายาบ้าต่อไปต้องขออนุญาตผู้กำกับมั้งเนี่ย

นี่แหละตำรวจทั่วประเทศก็จะปฏิบัติหน้าที่
เพื่อปกป้องประเทศชาติเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน
และย้ำด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ย
ถ้ามีหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครไม่ละเว้นนะคะ
เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาของศาล
ข้าราชการทำผิดเองต้องรับโทษหนักกว่าคนธรรมดาสามเท่าเลย
คดีนี้ก็ยังเหลืออีกคนนะฮะที่ยังไม่ได้เข้ามามอบตัวนะฮะ
คือร้อยตำรวจโทวิรพลคำดีนี่แหละครับ
เขาบอกว่ามีข่าวว่าหนีไปต่างจังหวัดหรือเปล่า
แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถติดตามตัวได้
แต่ตอนนี้ก็ทางให้ภาคเจ็ดเขาดูแลนะครับ
เพราะว่าทางภาคเจ็ดเขาเป็นเริ่มต้นเลย
ในการที่จะไปบุกจับแก๊งตำรวจแก๊งนี้นะครับ